สวงไปอยู่ที่หองพักอยู่สมุนปาการสวงไปอยู่ที่หองพักอยู่สมุนปาการ

สวงไปอยู่ที่หองพักอยู่สมุนปาการ

สวงไปอยู่ที่หองพักอยู่สมุนปาการ

ไม่เคยพาไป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
วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ
เราจะคุยกันเรื่องพัสดุสอดไส้ยาเสพติด
มีเกิดขึ้นอีกแล้วครับล่าสุดมี เด็กนักเรียนหญิงชั้นม๓
น้องอายุสิบห้านะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
มีหมายเรียกจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แจ้งให้มาให้ปากคำนะครับจากกรณีที่มีกล่องพัสดุส่งมาในชื่อและนามสกุลของน้อง ชื่อนามสกุลเนี่ยใช่แต่ที่อยู่น้องอยู่ขอนแก่นนะฮะอยู่ที่อำเภอน้ำพองที่อยู่ส่งไปนู่นนะฮะเป็นห้องเช่า
พักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ ข้างในกล่องพัสดุมียาอี สี่พันหกร้อย เม็ด ต้นทางบอกว่าส่งมาจากเบลเยียมนะ
ทีนี้พอผู้ใหญ่บ้านเขาได้รับทราบเรื่องเขาก็มาบอกลูกบ้าน
ลูกบ้านก็คือน้องนักเรียนหญิงชั้นมสามคนนี้นะ คุณแม่ ทั้งคุณพ่อด้วย
ก็ร้อนใจแล้วครับโอ้โหก็ไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลย
อย่าว่าแต่ต่างประเทศเลย กรุงเทพยังไม่เคยไปสมุทรปราการก็ไม่เคยไป
แล้วจะมีคนใช้ชื่อของน้องเอายาเสพติดที่เป็นยาอีสี่พันกว่าเม็ด
กล่องพัสดุส่งไปให้ได้ยังไงไปร้องขอความช่วยเหลือ
จากศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไร
นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณแม่กับผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็เรื่องราวต่างจะไปยังไงต่อมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
อะไรยังไงบ้าง ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเดี๋ยวเราจะคุยจะตามความคืบหน้า
ของคดีให้นะครับว่าตกลงแล้วน้องจะต้องไปให้ปากคำ
ในฐานะแบบไหนอะไรยังไงแล้วที่มาของกล่องพัสดุตำรวจเขาสืบสวนตรวจสอบ
พบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับและอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นทนายความที่จะมา
ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับคดีความแล้วก็จะพูดกันแหละว่าตกลงแล้ว
คดีแบบนี้เนี่ยโอ้โหคนที่อยู่ดีก็ชื่อเราก็ไปเป็นเจ้าของกล่องพัสดุ
ที่มียาเสพติดเนี่ย มันยากมันง่ายยังไงในการที่จะหลุดข้อหาแก้ข้อกล่าวหา
แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำผิดก็ตามเนี่ยนะครับวันนี้อยู่ในรายการกับผม
นี่คือทนายเจมส์นะครับทนายนิติธรแก้วโตนะครับสวัสดีครับทนายเจมส์
สวัสดีครับ เดี๋ยวคุณยังได้คุยกันนะครับเพราะว่า มีอีกแล้วคดีแบบนี้ ดูแล้วท่าทาง ผม
น้องกับแม่เขาก็กลุ้มใจมากนะทนายเจมส์ ครับคือต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นคนที่อยู่บ้านนอกนะ ครับ
แล้วพอมีเรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขานะ ถูกเอาเอาไม่ต้องพูดอะไรเยอะ หนักเลยนะ
เอาแค่ค่ารถวิ่งมาเนี่ยก็ลำบากแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้สอบถามจากทนายเจมส์เพิ่มเติม
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดจากทางคุณแม่ก่อนนะครับคุณแม่ก็คือนางบุภานามดีอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นชาวบ้านอยู่ที่ ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้วีดีโอคอร์นะครับ
ในการพูดคุยกับคุณแม่บุภานะครับถ้ามีสัญญาณเข้ามาจะได้คุยกันเลยนะครับ
คุณแม่ครับสวัสดีครับ ครับได้ยินชัดไหมครับ สวัสดีค่ะ ได้ยินชัดค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านบ้านคืออยู่ที่ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ ครับคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นมายังไงล่ะเรื่องนี้
วันไหนที่ได้รับแจ้งแล้วเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ
คือวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองก็วันอังคารที่ผ่านมาเนาะ ค่ะ
ครับ ผู้ใหญ่บ้านเขา ครับ ก็นำเรื่องว่ามี เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โทรมาบอกว่าลูกบ้าน มีพัสดุปรายศนีย์ มีมียาเสพติดอยู่บรรจุอยู่ในบรรจุอยู่ในกล่องนะคะ
พอทราบเรื่องฉันก็ ชวนผู้ใหญ่บ้านไปที่สถานี
ตำรวจที่โทรมานี่คือตำรวจที่ไหนครับคุณแม่

เป็นตำรวจในพื้นที่ที่บ้านของคุณแม่นี่แหละใช่ไหมโทรมาบอก

แล้วตอนนั้นเขาบอกไหมเขาบอกผู้ใหญ่ไหมว่ายาเสพติดที่อยู่ในกล่อง
ห่อพัสดุอะไรที่ส่งมาเนี่ยมีอะไร
ยังไม่ได้บอกค่ะยังไม่ทราบค่ะ
แล้วเป็นชื่อใครครับตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นชื่อใคร
เป็นชื่อสุนิสานามดีนะคะ
อันนี้คือชื่อลูกสาวใช่ไหม

แต่ว่าลูกแม่แม่ก็ร้อนใจล่ะทีนี้

แล้วยังไงต่อก็เลยไปที่สถานีตำรวจน้ำพอง
ครับ อ่าทีนี้ก็มีเบอร์โทร
เบอร์โทรติดต่อของเจ้าพนักงานสอบสวนที่ส่งใบหมายหมายมาถึงบ้านนะคะ ครับ
มาถึงที่สพอน้ำพอง
ก็เลยโทรติดต่อประสานไป

ถามว่ามียังไงเป็นอะไรกล่องอะไรแบบไหนมีอะไรอยู่ ครับ
ก็ให้ผู้ใหญ่ที่พาไปนะคะคุย
ผู้ใหญ่บ้านมังกรวงกุศลนะคะ
ถามว่าข้างในนั้นมีอะไรยาอะไร
ทางพนักงานที่อยู่ทางโน้นก็บอกว่ามีเป็นยาอี
ประมาณ สี่พันหกร้อย เมตรอะค่ะ
ทางนู้นนี่คือกองบังคับการตำรวจปราบรามยาเสพติดสี่ใช่ไหมคุณแม่
อ่าบอกว่าเป็นยา เป็นยาอีสี่พันหกร้อยเมตร
ตอนนั้นคุณแม่ได้คุยเองไหมหรือว่าผู้ใหญ่บ้านคุยให้
ผู้ใหญ่บ้านคุยเองอะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านคุยให้ แล้วผู้ใหญ่ก็มาบอกแม่

ได้ยินผู้ใหญ่พูดมาบอกอีกทีค่ะ
แล้วพอผู้ใหญ่พูดมาบอกอย่างนี้คุณแม่เป็นยังไง
ก็รู้สึกตกใจเป็นกังวลจะทำยังไงดี
ลูกสาวไปด้วยไหมฮะวันนั้นลูกสาวไปที่สถานีตำรวจด้วยไหม
ไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกัน
มันเรื่องใหญ่มากนะมีคนส่งพัสดุในชื่อลูกสาว

ใช่ค่ะ แล้วยังไงต่อฮะหลังจากนั้นเขา
ตำรวจเขาบอกว่ายังไงบ้างว่าจะต้องไปพบตอนไหนอะไรยังไง
ก็โทรคุยกันเพราะว่า ใบที่ได้รับนี่ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบสอง

เป็นลักษณะใบอะไรฮะหมายเรียกให้ไปพบเหรอหรือว่าอะไรยังไง
มีระบุไว้ไหมหรือว่าแค่เรียกให้ไปพบเฉย
ก็บอกว่าอาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมาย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

ไม่ค่ะคือพอคุยกันแล้วว่ายี่สิบสองนี้ยังไม่สะดวกครับ
เงินทองก็ยังไม่มีต้องหาเงินหาอะไรก่อนเพราะว่ายังตอนนั้นได้รับเรื่องก็ตกใจคิดว่าเอ๊ะเงินเราก็ยังไม่มีจะทำยังไงแล้วจะเหมารถเหมาอะไรไปไงค่ะ
ตอนนั้นประมาณกี่โมงฮะที่ไปที่ไปที่สถานีตำรวจแล้วได้คุยกันช่วงไหน
ประมาณก็ช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงเช้ากว่าเนี่ยค่ะ

ก็โทรไปคุยกับ เนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนที่
เขาก็บอกว่าถ้าคุณแม่พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยโทรมานัดมากันอีกทีอะค่ะแต่
แต่ก็อย่าให้เกินเดือนนี้ค่ะ
เกินสิ้นเดือนนี้ค่ะภายในเดือนนี้ค่ะ

หลังจากนั้นก็โทรไปนัดกัน
ไปถึงนู้นก็วันจันทร์นะคะวันจันทร์ยี่สิบ

นัดไปเจอกันที่ไหนฮะ ที่จะไปหาเจ้าหน้าที่
เนี่ยค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เขาบอกว่านัดเวลาได้ประมาณสิบโมงค่ะ

ทีนี้คือเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็การจะต้องไปพบตำรวจตามนัดหมายแล้ว
แต่ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของตัวคุณแม่กับลูกสาวหรือว่าครอบครัวขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ
จะได้จะได้ให้คุณแม่จะได้ช่วยบอกเล่าแล้วก็ยืนยันข้อเท็จจริงต่างด้วย
ที่บ้านก็คือไม่เคยไปไหนไกลนอกจากพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็แถวบ้านเลยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นต่างประเทศอย่างเบลเยี่ยมอันนี้ไม่ได้ไปแน่ตามต้นทางของกล่องพัสดุ
ลูกสาวเคยรู้จักติดต่อหรือว่าพูดคุยอะไรกับใครที่เป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ไหมฮะ ครับได้ถามลูกสาวไหมณวันนั้นว่า ไม่เคยอะค่ะ

ครับลูกว่ายังไงฮะ
ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ได้เล่นไลน์เล่นเฟสอะไรไปที่ไหนหรือเปล่า
ลูกสาวก็บอกว่าไม่ได้เล่นไปไหนก็เล่นธรรมดาตามปกติกับเพื่อนฝูง

ติดต่อกับใครเป็นการเฉพาะหรือสั่งสินค้าซื้อสินค้าอะไรอย่างนี้มีไหมฮะกับชาวต่างชาติ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ

ไม่เคยค่ะ

มันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจเขาบอกอะไรมากกว่านี้ไหมครับว่า ต้นทางเขาเจอแล้วใครมาส่งมาส่งได้ยังไงอะไรพวกนี้เขาบอกเพิ่มไหมฮะ
ไม่ได้บอกค่ะเพราะไม่ได้คุยตอนนั้นก็ให้ผู้ใหญ่คุย
ก็รู้เท่าเท่าที่ทราบนี่แหละค่ะ ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคุณแม่ ความรู้สึกรู้สึกว่าเรา คลายความกังวลลงไปบ้างหรือว่าเราก็ยังกังวลอยู่ว่าโอ้โหเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวกับลูกสาว
ก็มีคลายความกังวลลงไปบ้างเพราะมีสื่อเข้ามาอย่างนี้ก็รู้สึกสบายใจไปส่วนหนึ่ง
ว่าอย่างน้อยข้อเท็จจริงก็จะได้ปรากฏตามความจริงที่เกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม

เดี๋ยวยังไงวันจันทร์หน้าเราจะรอฟังข่าวทางคุณแม่อีกทีหนึ่งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ใกล้กันใช่ไหมครับ

เดี๋ยวอีกสักครู่จะขอรายละเอียดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองขอสายคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวถามทนายเจมส์เพิ่มเติมหน่อย
คือถ้าดูจากสิ่งที่คุณแม่เล่าให้ฟังว่าชื่อของลูกสาวที่ไปปรากฏในกล่องยาเสพติดแบบนี้

ดูแล้วไม่น่าหนักใจเลย เพราะ ว่าอย่างแรกเนี่ยนะครับ ชื่อนามสกุลเนี่ยเขาจะไปเอามาจากไหนก็ได้ ครับ อืม
โดยใช้โดยปัจจุบันนี้คือในส่วนของ Facebook เองก็บังคับให้ใช้ชื่อนามสกุลจริงนะ
หลังมานะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องผู้หญิงเองเนี่ยอาจจะเคยไปโพสต์ซื้อของรับของฟรี บางทีมันมีไง
ส่งแบบ ใครอยากได้ของฟรีอะไรแบบใส่ชื่อนามสกุล อ่า
พวกที่แบบให้เรากรอกรายละเอียดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อันนี้แหละอันตรายหรืออีกกลุ่มหนึ่งที่น้องอาจจะไม่รู้หรือหลงเผลอไปนะครับโดยมีการส่งลิงก์มา
ให้ยืนยันไม่งั้น Facebook คุณถูกปิดนะ ให้โกนกรอกรายละเอียด อันนี้ก็ถูกดูดข้อมูลไปไปใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน ครับ

เพราะว่าเนี่ยคือถ้าฟังจากแม่ตำรวจเขายังไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องต้นทางให้ทางนี้รู้เลยนะ
เอาเป็นว่าทางนี้ให้มาก่อนให้มาวันจันทร์มาเจอกันก่อน
อย่างอย่างแรกเนี่ยนะครับชื่อนามสกุลอาจจะซ้ำกัน นะครับเขาก็เรียกไปยืนยันก่อนว่าตัวบุคคลเด็กผู้หญิงคนนี้ ใช่หรือไม่ใช่ อืม ครับ
เด็กน้องเองเนี่ยนะครับก็ควรจะไปแล้วก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับครับ
หรือแม้แต่เลขที่บัญชีเองก็ตามนะครับต้องเช็คหมด
ถ้าตรวจสอบแล้วดูแล้วน้องไม่ใช่น้องอาจจะถูกเอาชื่อไปอ้าง
ก็ต้องว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติมอีกแล้วว่ากล่อง
ใบนี้ส่งไปที่ไหนหอพัก อะไรนะครับแล้วใครเป็นคนมาเช่าหอพักอยู่ นะครับ ครับ เดี๋ยวเรา
ลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะทนายเจมส์ท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้
ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคนแบบทราบเรื่องคนแรกเลยนะฮะแล้วก็พาคุณแม่กับลูกสาวเนี่ยไปพบ
ตำรวจเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบสี่ตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นนะครับผู้ใหญ่มังกรบุญกุศลนะครับจะคุยกันทางวิดีโอคอลเช่นกันนะ
ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่มงคลครับผู้ใหญ่มังกรครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ สวัสดีครับ
ชัดเจนครับ ครับผู้ใหญ่วันนั้นได้รับแจ้งจากตำรวจนี่ตกใจไหมฮะ ตกใจครับ
ตำรวจเขาบอกว่ายังไงตอนโทรมา เอ่อเวลาประมาณสี่โมงเช้าครับ ครับ
ที่สพน้ำพองวันที่ยี่สิบสองครับวันที่ยี่สิบสองครับ ได้โทรหา

ว่า มีลูกบ้านชื่อสุธิสานามดีไหมพ่อผู้ใหญ่ อยู่ที่เลขบ้าน ห้าสิบทับหนึ่ง
สุนิสานามดี ถ้ามี มีหมาย เรียกให้มารับหมาย ครับ
มันตรงกับที่วันที่ยี่สิบสองพอดีหมายเรียก ไม่ไม่มาไม่ได้นะเอาทำไมมาส่งทำไมไม่ ครับ
มาส่งที่บ้าน มันไปส่งไม่ทัน เพราะว่าหมายเรียกมันมาวันที่ยี่สิบสองพอดี ก็เลย
ต้องไปที่สถานีตำรวจ ให้ช่วยไป ไปบอกลูกบ้านด้วย ผมรีบมาบอกลูกบ้านว่ามีหมาย

ก็ที่ ที่สพน้ำพองกับที่บ้านนี่ไกลกันไหมครับผู้ใหญ่ ไป ไกลครับ เดินทางนี่ใช้เวลาเท่าไหร่

ครึ่งชั่วโมง แล้ว ก็เลยรีบไปที่สถานีตำรวจเลย สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง ก็ถึงแล้ว ครับรีบไปที่สถานีตำรวจ แล้วเขาบอก
ผู้ใหญ่ตอนนั้นเลยไหมว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดหรือว่าไปรู้กันตอนตอนที่
ไปเห็นหมายที่สถานีตำรวจ ครับก็รู้รู้ว่าเป็นยาเสพติดแล้วครับผม ผู้ใหญ่ตอน ตอนที่พอ
บอกว่าเนี่ยมีพัสดุเป็นยาเสพติดอยู่ข้างในแล้วมีชื่อคนนี้มาเนี่ยนามสกุลนี้เป็นลูกบ้าน
ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ตอนนั้นคือรู้เลยจำได้เลยว่าเป็นน้องคนนี้เป็นลูกสาวของคุณแม่
คุณพ่อบ้านนี้ใช่ไหม แล้วเรารู้สึกไงว่าโอ้โหมันทำไมผู้ใหญ่ถึงมั่นใจว่าอุ้ย เขาจะไป ครับผม
พื้นที่ผมรู้จักลูกบ้านผมดี ครับว่าว่าเด็กคนนี้นี่ แล้วก็เรียนอยู่ที่ อยู่บ้านสกุด แต่แก้ว ตั้งแต่อนุบาล ครับ อืม ครับ

มา ครับ ไม่มีคนใกล้ชิดไม่มีใครในครอบครัวมีไม่มีเพื่อนมีฝูง
เพราะว่าลูกบ้านผมคนนี้ไม่ออกจากบ้านไปไหนเลย
แม่ก็อยู่กับบ้านครับ พ่อก็เป็นรอปภอืม
ครับอยู่ทำงาน เลี้ยงดูลูกเมียอยู่ประจำ

สมุทรปราการที่ตามที่อยู่พัสดุที่ส่งไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปกันแน่

ผู้ใหญ่ประสานกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์จะมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมครับ

มีอะไรที่รู้สึกว่าเราเป็นห่วงหรือว่าไม่สบายใจบ้างไหมณขณะนี้
ก็ไม่มีเรื่องเป็นห่วงอะไร เพราะว่าผมไปหา หน่วยงานต่างๆมีคนช่วยเหลือ
ครับ ลูกบ้านผม แนะนำ ที่จะลงไป
ช่วยเหลืออยู่ที่กรุงเทพ
ผมก็ดีใจกับลูกบ้าน
ว่าจะไป ครับ รายงานตัวอยู่ที่กรุงเทพ
ค่าใช้จ่ายในการเดินทางล่ะเขาเดินทางกันยังไงครับเนี่ย
ครับประสาน กับกำนันอยู่กับบ้านช่วยเหลือลูกบ้าน
จะช่วยเหลือลูกบ้านเราอย่างไรท่านกำนัน
เพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่นี่ก็อยู่กับมันเป็นสองหมู่
หมู่สองครับ บ้านสกุดก็เป็นบ้านกำนันกับ
เป็นบ้านแยกหมู่สองหมู่สิบสี่
ครับ เขาก็ประสานกับกำนันก็ช่วยเหลือลูกบ้าน
เลี่ยงรถ ภาษณะลงไป ช่วยลูกบ้านครับ
น้องเขาเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของน้องตอนนี้
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นที่ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ในเมียงมา
ช่วยแนะนำเรื่องนี้เรื่องนั้น
น้องไม่ต้องตกใจ น้องไม่ได้ทำต้องพูดไปอย่างนั้น
น้องอยู่ เรียนอยู่ที่ไหนน้องไม่ต้องตกใจน้องก็สบายดีใจขึ้น ครับ ครับ
ตอนแรกที่ผู้ใหญ่บอกเรื่องให้น้องเขารู้นี่โอ้โหเป็นยังไงบ้าง

เศร้าครับ เออ แต่งตัวไม่ถูกนะครับผมบอกอาบน้ำแต่งตัวแล้ว อืม

ไปแจ้งความไว้ ไปดูหมาย ผมก็ออกมารอลูกบ้าน

น้องก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ไม่เคยเจอแบบนี้อีก

มาได้ยังไงเป็นได้ยังไง

ใครเป็นคนแจ้งครับผม
ในในมุมมองผู้ใหญ่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมก็ว่ามันเป็นได้มาได้ยังไง กับต่างประเทศด้วย ครับ

ครับข้าวข้อลูกบ้าน เป็นยังไงเราก็ต้องลงไป แก้สถานการณ์
ว่าบ้านนี้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน ครับ
ผม ยืนยัน แม้แต่โรงเรียน บ้านสกุด ครับก็ตั้งท่านผอ. ครับ ครับ ครับ
ต้องยืนยันช่วย เพราะว่าเด็กคนนี้เรียน อยู่ตั้งแต่ อนุบาล ครับ
จนถึงมสาม นะครับไม่ได้ย้ายไปไหนครับ ครับ ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะ
ครับผู้ใหญ่บ้านครับสำหรับข้อมูลนะครับ ครับแล้วยังไง ครับ
เดี๋ยววันจันทร์หน้าเดี๋ยวตามความคืบหน้าให้ต่อนะครับสวัสดี
ครับ ผู้ใหญ่บ้านมังกรบุญกุศลนะครับในพื้นที่ตำบลม่วงหวาน
อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับ
ผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาเราจะคุยกับทางตำรวจนะครับ
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเกี่ยวกับคดีของน้องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่าตกลงแล้วตอนนี้การสืบสวนสอบสวนไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะครับเราจะได้ขอข้อมูลจากทางทนายเจมส์ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

หอพักแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการแต่น้องอยู่ที่น้ำพองขอนแก่น
แล้วข้างในมียาอี สี่พันหกร้อย เมตรนะครับ
เรื่องราวเมื่อกี้ฟังไปแล้วนะครับจากคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
วันจันทร์หน้าเขาจะไปเจอตำรวจกันตามหมายเรียกที่ให้ไปให้ข้อมูลในฐานะพยานนะครับ
ทีนี้ทนายเจมส์ครับถ้าฟังจากเรื่องทั้งหมดณขณะนี้เนี่ย
ทนายเจมส์บอกดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรลึกลับซับซ้อน
ใช่ครับเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยคือยาเสพติดเนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับตัวน้อง
ถ้าส่งไปที่บ้านน้องอันนี้วงแตกแล้ว นะครับ
อันนี้อันตรายมากเพราะว่าจากเดิมที่มีสองเคสก่อนหน้านี้นะครับ
เคสของพี่ตำรวจแล้วก็เคสของน้องอีกคนนึงที่เพื่อนยืมชื่อที่ชื่อที่อยู่

ตำรวจนี่สารวัตรแย้ใช่ไหม
ของตัวเคสของสารวัตรเนี่ยเขาส่งไปที่บ้านเลยแล้วก็มีคนเซ็นรับ
คุณแม่ตอนนั้นคุณแม่อยู่บ้าน แต่ตำรวจไม่อยู่บ้าน ใช่ไหมครับ
พอเซ็นรับปั๊บก็เท่ากับว่าของนี้เป็นของของลูกคุณละ
ใช่ไหมครับคราวนี้ก็ต้องไปหาพยานหลักฐานเข้ามาที่จะเชื่อมโยงให้ได้ว่า

ใครบ้างที่จะเป็นเป้าหมายในการที่จะเข้ามากันแกล้งคุณอะไรอย่างนี้
ไปแถลงขอให้ทางพนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าของคดีเนี่ยนะครับ
รับทราบแล้วก็หาตัวผู้ที่กระทำความผิดต่อไป
แต่ของน้องผู้หญิงอีกกรณีนึงเนี่ย
น้องผู้หญิงคนนั้นรู้สึกจะมีแฟนเพื่อนมาขอยืมชื่อ
เพื่อจะส่งของมาเซอร์ไพรส์แฟนแต่ปรากฏว่าพอของมาถึงบ้าน
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วมันกลายเป็นยาเสพติดข้างใน
ครับซึ่งอันนี้อันนี้ก็น่าเห็นใจน้องเขามากนะ
เพราะว่าคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ
เพื่อนให้ส่งข้อความมาให้ส่ง ที่อยู่ ไปให้ด้วย วิธีใดนะครับที่อยู่ ชื่อที่อยู่อ่า
ก็เอาไปแสดงต่อนี่ว่าเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้นะครับ
ก็ขยายผลไปได้ถึงคนที่ให้ขอยืมชื่อที่อยู่แล้วก็ชื่อที่อยู่นามสกุลไป
อันนี้ง่ายหาง่าย แต่สำคัญคือหาหรือเปล่า
ครับ ส่วนน้องณปัจจุบันนักเรียนหญิงชั้นมสามอายุ สิบห้าที่ขอนแก่นครับ
อันนี้ก็คือนู่นเลยของอยู่นู่นสมุทรปราการต้นทางเบลเยี่ยม

ชื่อนามสกุลใช่เนี่ยผมอันนี้ผม บอกก่อนว่าน้องเขายังดีนะ
ที่น้องเขาเนี่ยมีชื่อนามสกุลไม่ซ้ำเยอะ
ถ้าเป็นคนที่ชื่อนามสกุลซ้ำเยอะในประเทศอย่างสมมุติมีเจ็ดคนเนี่ยทำไง
ยังไงฮะมันมีผลยังไง
มีชื่อนามสกุลซ้ำเจ็ดคนตำรวจจะหาตัวยังไง
สันนิษฐานว่าใครเป็นเจ้าของกล่องนี้ ถ้ามันชื่อซ้ำกันอะ
แสดงว่าเขาก็คงจะเสิร์ชหามาพอเห็นชื่อนามสกุลนี้
ข้างในมียาอีสี่พันหกร้อยเมตรแล้วก็อุ๊ยเจอตรงนี้พอดีอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า สมมุติตำรวจได้ได้กล่องมาแล้ว มีชื่อนามสกุล
ก็เลยเอาชื่อนามสกุลตรงนี้นะครับไปหาว่าบ้านอยู่ที่ไหน
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะครับพอหาแล้วปุ๊บ
สมมุติมีคนชื่อนามสกุลซ้ำ เจ็ดคนอย่างเงี้ยสิบคนอย่างเงี้ย
ตำรวจจะสุ่มว่าใครเป็นเจ้าของ อ๋อ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อีกอันหนึ่งที่ที่อยู่บนกล่องที่สามารถที่จะยืนยันได้ก็คือ

เดี๋ยวมาไล่กันต่อ ขออนุญาตนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะฮะ ครับผม
มีทางท่านพันธบทเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ
ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อยู่ในสายกับเรานะครับจะได้สอบถามรายละเอียดกันบ้างนะครับ
ว่าตกลงแล้วคดีเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับท่านพันเอกกฤษณะครับ

ท่านครับตกลงคดีของน้องที่
จังหวัดขอนแก่นเรื่องพัสดุ

อันนี้เป็นคดีที่ใครเป็นเจ้าของคดีฮะ

คืออย่างนี้นะครับคือผมผมเพิ่งได้รับทราบ
จากทางทีมงานที่ประสานเข้ามานะครับ
การรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเจ้าที่ตำรวจนั้นก็คงจะต้องออกหมายเรียก
ในส่วนของบุคคลที่อาจจะมีชื่อปรากฏอยู่ในจุดต่าง
เรียกว่าพัสดุภัณฑ์ลักษณะแบบนี้ครับคือหนึ่งคือ
ถ้าเราเห็นแล้วว่ามีชื่อผู้รับผู้ส่งผู้ส่งของอะไรก็แล้วแต่
อะไรใครสามารถจะไปเกี่ยวข้องได้ที่เราจะสามารถหาข้อมูลได้
เราคงต้องมีการเรียกมาสอบถามก่อนออกหมายเรียกมามันเป็นเรื่องปกตินะครับ
ส่วนสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของคำให้การนะครับว่า
จะให้การว่ารู้หรือไม่รู้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเอง
จะไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมมาเพื่อที่จะมาผูกมัดให้ได้นะครับ
ว่าจริงแล้วผู้ที่ปรากฏชื่อนะครับนามสกุลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่
ก็อาจจะมองว่าทำไมตำรวจต้องทำลักษณะแบบนี้นะครับ
เป็นในเรื่องของวิธีการในการสืบสวนสอบสวนนะครับ
ในทางที่เปิดเผยได้ครับในส่วนที่มันไม่สามารถเปิดเผยได้
มันก็เปิดเผยไม่ได้เพราะเป็นเรื่องโนฮาวในการ นะครับ
แต่ว่าถ้าผู้ที่มีชื่อปรากฏถ้าเป็นกรณีแบบนี้
กล่องพัสดุสอดไส้ยาเสพติดถ้าท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวจริงท่านก็ไม่ต้องกังวลอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
การที่มีชื่อปรากฏนะครับที่ผ่านมามีหลายกรณีที่มีชื่อปรากฏอยู่
แต่ไม่รู้เรื่องมันก็ต้องขึ้นกับแนวทางในการสืบสวน
หลายอย่างด้วยนะครับไม่ฉะนั้นแล้วถ้ามีการกันแกล้งกัน
ก็มีคนถามว่าแล้วมีการกันแกล้งกันส่งให้คนนี้หมั่นไส้นะครับ
ส่งยาเสพติดให้คนนี้ปรากฏมีชื่ออยู่ตกเป็นผู้ต้องหา
มันก็อาจจะไม่ใช่เพราะในเรื่องของการพิจารณาในชั้นของตำรวจนั้น
ในเรื่องที่จะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งไม่ฟ้องผู้ใดครับ
ก็คงจะต้องดูจากพยานหลักฐานเป็นสำคัญนะครับ
เราคงไม่สามารถที่จะเชื่อเพียงลำพังได้จากเพียงแต่คำให้การ
ของผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นมันไม่ใช่หลักการสอบสวนครับ
อย่างกรณีถ้ารักษณะแบบนี้ครับท่านกิจสนะครับ
ชื่อกับนามสกุลเป็นของเราแต่ว่าพัสดุถูกส่งไปที่อื่น
เราเองก็ไม่ได้รับเลยไม่ได้เปิดด้วยซ้ำอย่างนี้
ในหลักการสืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ยเขาจะไปยึดจากอะไรเป็นหลักฐานสำคัญ
เป็นหลักว่าผมผมคงขออนุญาตไม่ตอบนะครับ
มันเป็นวิธีการในการสืบสวนถ้าพูดไปผมก็เชื่อว่า
เหล่าวิชาชีพก็ฟังในสิ่งที่ผมพูดกับสื่ออยู่นะครับ
อย่าลืมว่าเอาเอาเอาเป็นว่า สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือว่า
มีชื่อปรากฏอยู่แต่ตัวเองไม่รู้เรื่อง
แล้วทำไมตัวเองจะต้องไปให้ปากคำกับตำรวจด้วย
ผมว่าประเด็นอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ
อย่างที่นำเรียนแล้วว่าถ้าตัวเองไม่รู้เรื่อง

เราไม่เคยเกี่ยวพันธุ์ไม่เคยรู้จักไม่อะไรยังไง
เดี๋ยวเขามีวิธีการในการที่จะสืบสวนแ สวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีก นะครับในส่วนนี้ อย่าไปตกใจว่าถ้ามีชื่อจริงนะครับสุดท้ายแล้วไม่มีทางที่จะพนักงานสอบสวนหรือที่ตำรวจเองจะไปแจ้งข้อกล่าวหาลอยๆแบบนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าการกล่าวหาลอยๆนั่นคือเป็นที่มาครับอืมครับครับ ครับ
ก็ดีว่าการกล่าวหาลอยมันไม่สามารถกระทำได้อยู่แล้ว ครับมีอะไรฝากบ
ประชาชนไหมครับเกี่ยวกับการรับพัสดุอะไรพวกนี้ เอ่อปัจจุบันนี้นะครับ
ผมเท่าที่เห็นนะครับ
ธุรกิจการส่งพัสดุภัณฑ์
การส่งอาหารโดยใช้ก่อนหน้านี้เราก็ใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นะครับตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับมีบริการหลายๆส่วนนะครับ
ค่าส่งถูกลงมีการแข่งขันกัน
ตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการส่งสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ
ถ้าท่านเป็นพวกเหล่ามิจฉาชีพมันก็คงเป็นวิธีการจะตบตาเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับ
แต่พวกที่ ไม่รู้อิโนอิเน่นะครับพวกที่ ไม่ไม่ได้รู้เรื่องในเรื่องของการทำความผิดตรงนี้นะครับ
ผมอยากจะฝากว่าท่านได้รับพระสุพรรณแล้วนะครับ
เปิดมาแล้วมีความชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของท่านนะครับ
ท่านถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเก็บไว้เลยแล้วท่านตัวท่านเองจะต้องรีบนำตรงนี้ไปคืน
หรือไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจไปลงประจำวันไว้ว่าท่านไปรับของจากใครไม่ทราบไม่ได้เคยสั่ง
แล้วมีเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ส่วนอื่นมาพบเจอที่บ้านท่านแล้วท่านจะไปออกตัวว่าท่านไม่ทราบ
ก็เหมือนกับมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลลักษณะแบบนี้ครับ
คือบางทีมีของมาส่งเราเรารับแล้วแหละ
แต่พอเปิดมามันเจอจริงเนี่ยยังไงต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
เปิดมาดูแล้วเป็นซองน่าจะเป็นยาเสพติดถ้าคุณไม่ได้เป็นคนยาค้ายาเสพติด
ไม่ตกใจหรอกครับอะไรอยู่ที่บ้านเราครับ
แล้วเมื่อตกใจแล้วเราทำยังไงต่อครับเราเก็บไว้เฉยไหมหรือเราควรจะไปแจ้งตำรวจ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำหรือไม่อย่างไรนะฮะ

ที่น้องกับแม่เขาจะไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ครับครับสวัสดี
ก็ตำรวจบอกว่า ในเชิงกระบวนการสืบสวนสอบสวน
ก็คงยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรมากกว่านี้ได้ว่า
ต้นทางเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
เอาเป็นว่าให้น้องกับแม่มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ก่อน
มาปฏิเสธก่อนมาแสดงความบริสุทธิ์ใจอย่างที่เขาว่า
แหละถูกแล้วเพราะว่าในหมายเนี่ยสังเกตไหม ในช่องของผู้ต้องหาเนี่ย
เขาบอกยังไม่ทราบตัวผู้กระทำผิด
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อีกบรรทัศน์หนึ่งเขาเขียนว่า
ให้น้องในฐานะพยานมาให้ปากคำ

เดี๋ยวมาต่อช่วงหน้านะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมทั้งคดีลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงคุยกับทนายเจมส์ต่อช่วงหน้านะครับ

คุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับทนายเจมส์นะฮะ
คือฟังจากตำรวจแล้วก็เข้าใจแหละในการทำงานของตำรวจเขาก็ต้องมีชั้นกระบวนการความลับในการสืบสวนสอบสวนคดีของเขา
แต่ถ้าจากเคสนี้ อะไรจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ น้องที่ถูกเอาชื่อไปใช้เนี่ย
น้องอายุสิบห้าเนี่ยหลุดพ้นเลยแบบ ปราศจากเลยหรือว่ายังมีอะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่ยังต้องสืบให้หาย
ข้อสงสัยให้สิ้นสงสัยจริง
คือตัวน้องเองเนี่ยจะต้องมาแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนขั้นตอนแรก

โอเคมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วสิ่งที่น้องจะต้องแสดงเหนือยิ่งกว่านั้นคือ
น้องต้องให้เขาตรวจสอบหรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์
ทำไมทนายเจมองไปตรงนั้นเรื่อง เอ่อมันอาจจะมี คือคืออย่างนี้ฮะ
เรียนอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงน้องนะผมพูดถึงคนทั่วไป
ครับ คือแก๊งพวกฝรั่งพวกนี้จะไปหลอก ผู้หญิง ที่มีสามี เด็ก ที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนะครับ อืม
เพื่อที่จะขอให้ส่งของให้อะไรให้นะครับแล้วก็แลกกับการที่ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
พอได้มาแล้วนะครับเขาอาจจะนำไปทำข้อมูลปลอมอะไรขึ้นมา
แล้วก็ไปหาห้องเช่าสักที่นึงนะครับเพื่อที่จะเป็นสถานที่พักของ นะครับ ครับ
คนที่ตกเป็นเขาเรียกแพ้ระบาปก็คือจะเป็นน้องไง เพราะโดนให้ชื่อเขาไปแล้วอะ
มีเลขสิบสามหลักครบมีเบอร์โทรครบ นะครับคราวนี้สำคัญก็คือน้องต้องพูดความจริงทั้งหมด ครับ
ถ้าน้องจะบอกปฏิเสธอย่างเดียวไม่ได้นะครับไม่ต้องไปกลัวว่าใครจะว่าอะไร นะครับอืม
คือณวันนี้ทุกคนคือหวังดีกับน้องต้องการช่วยน้องไม่มีใครว่าอะไรทั้งสิ้น
พอรู้ว่าน้องรู้เท่าไม่ถึงการสมมุติว่ามี น้องถูกหลอกนะน้องต้องให้ต้องให้ความร่วมมือครับ
คือเราไม่ได้หมายความว่าน้องจะไม่ได้พูดความจริงนะเพียงแต่ว่าสมมุติถ้ามันเป็นกรณีอย่างนั้น
เพราะว่าน้องไม่ได้ไปไหนเยอะเลยอยู่แล้วน้องก็เองยืนยันทุกคนยืนยันหมด
ไม่เคยออกนอกพื้นที่บ้านของตัวเองจังหวัดของตัวเองเลยแต่บางทีเกิดเผลอไปคุยกับใครใช่ไหม

ทางเฟซบุ๊ กทางออนไลน์ เผลอให้ชื่อให้อะไรเข้าไป อันนี้ต้องบอกเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการยืนยันตัวเองว่าใช่ ใช่ ถูก
เฮ้ยเนี่ยไงเคยเคยเผลอให้เขาไปแล้วเขาก็เลยเอาชื่อไปใช้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ถูกครับถูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้ตามต่อได้ไงว่าไอ้คนที่เอาชื่อไปใช้เนี่ยคือใคร
นะครับหรือไม่งั้นง่ายที่สุดเลยคือตามไปที่ที่อยู่ที่จัดส่งพัสดุ ครับ
ก็ยังไงวันจันทร์หน้าเขาก็จะไปให้ข้อมูลกับตำรวจกันนะครับแล้วได้ตามเรื่องนี้กันต่อนะครับ
วันนี้ขอบคุณทนายเจมส์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีครับ
ถามตรงๆวันนี้หมดเวลานะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ